บ้านร้างสามสิบกว่าปี

คุณมันไม่ใช่บ้านคุณ แล้วคุณทำแบบนี้ได้ยังไง ดูกันหน่อยค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ เออ เออ ของแบบนี้มันมีหลักฐาน อะนอกจากจะบ้านใครกันแน่แล้วใครตู่ใครด้วยนะ เออเออเอาดูดิ
อยู่แล้วพี่เบิร์ต นี่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาที่ผ่านมานะคะไปดูเลยถ่ายคลิปเออแน่นอน
ตอนที่เข้าไปดูสภาพบ้านบ้านจริงอากูซื้อไว้เห็นไหมแล้วทำเป็นกรอบ
เป็นกรอบแดงเอาไว้ให้ทาวน์เฮาส์ค่ะ
อากูซื้อเอาไว้สามสิบสองปีที่แล้วแต่ว่าภาพถ่ายคือภาพถ่ายเนี้ยนะ
ถ่ายตั้งแต่ปีห้าห้านะ บ้านก็ดูแบบโทรมใช่ไหม อ่ามีต้นกล้วยอยู่หน้าบ้านไม่มีคนอยู่ แล้ว ใช่เวลาผ่านมาสิบเอ็ดปีคุณผู้ชมจนถึงทุกวันนี้อากูก็เลยตัดสินใจยกบ้านหลังนี้ให้กับคุณซันละกันคุณ ซันเนี่ยเป็นหลานหลานอายุยี่สิบเจ็ดปีเพราะว่าคุณซันจะแต่งงานไงครับ เออ คือ ดูร้างเลยล่ะอา เป็นของ ขวัญให้ หลาน ถูกต้องทีนี้คุณ อืมทำเรือนหอ
ขึ้นมาเพิ่มด้วย ไอ้ไอ้ต้นกล้วยหายนะพอพอโอเคเพราะมันนานแล้วแต่หลังคามันงอกมาไง นี่ไงก็มัน
โดนรีโนเวทใหม่และที่สำคัญมีคนอยู่ในบ้านนั้นกูกูยกบ้านหลังนี้ให้หลานคนอื่นแล้วกู
จำไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ โอ้จะเป็นเรื่องอะไร
เราจะทำกราฟิกเปรียบเทียบเลย อดีตแล้วไล่ไล่ไล่มานะ
อดีตกับปัจจุบันมันมีความแตกต่างกัน คุณผู้ชมเห็นซ้ายมือก่อนนะอ๋อ
ซ้ายมือภาพบนปีห้าห้าซ้ายมือ ใช่ ครับสิบเอ็ดปีที่แล้วนะ ต้น กล้วย
ซ้ายมือภาพล่างคือปัจจุบันนะ แล้วคุณผู้ชมดูสิโอ้โห
เห็นไหมอะมันค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนอย่างนี้หรอพี่เบิร์ต
เอ๊ะมันแปลกแล้วอะปี หกสิบ นี่รีโนเวทมากขึ้นนะ
แล้วเพื่อนบ้านถือวิสาสะเข้ามาต่อเติมเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดติดกันนั่นแหละ
มีซอยขั้นกลาง โหยคือเขาเปิดเป็นสำนักงานบริษัท ครับ
ข้างหลังบ้านเขาก็ต่อเติมเป็นทางเชื่อมจ้ะนอกจากนี้เพื่อนบ้านอะ
มีบ้านอีกหลังหนึ่งก็คืออยู่ตรงข้ามบ้านคุณซันแล้วนี่ดูเห็นไหม
ทำเป็นทางเชื่อมแบบนี้ และไอ้ที่บอกว่าเป็นซอยขั้นกลางเนี่ย
ซอยตรงนี้มันเหมือนเป็นที่ให้กลับรถอะ มันเป็นจุดแบบเป็นจุดให้กลับรถ อืม
นึกออกไหม แล้วดูสิ เออจอดแล้วมีหลังคาเชื่อมมีทางเชื่อม ไม่ใช่ให้จอดนะ
ตายแล้วตายแล้วทีนี้ทำยังไงอะ คุณซันหลานเจ้าของบ้าน
บอกแบบนี้บอกว่าอากูซื้อทาวน์เฮาส์หลังนี้นะ
ในซอยรามอินทาห้าสิบแปดตั้งแต่สามสิบสองปีที่แล้วตอนนั้นซื้อมา
ยังไม่ถึงห้าแสนเลยสี่แสนเก้า แล้วช่วงสิบปีแรกอะ อืม
ก็แวะเวียนมาดูบ้านปีหนึ่งสองสามครั้งใช่ไหม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้ามาดูบ้านอีกเลยจนอาทิตย์ที่แล้ว
อากูจะยกบ้านให้เป็นของขวัญแต่งงานก็เลยเอาเลขโฉนด
ตอนแรกที่เห็นภาพบ้านเฮ้ยไม่ใช่มั้ง
เพราะว่าที่กูซื้อไว้สามสิบกว่าปีมันไม่ได้ต่อเติมนะ
ลงไปดูที่จริงก็เป็นสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ

ตอนที่เขาไปเจรจาฝั่งเพื่อนบ้านจะตอบว่ายังไง

โอ้โหพอไปถามเขาว่าบ้านเขาปิดกุญแจไว้แล้วเข้าไปได้ยังไง
ฝั่งเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านเขาเปิดตลอดไม่มีคนอยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วมั้ง
แต่ต่อให้จะปิดบ้านหรือเปิดตลอดคุณก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในบ้าน

นี่แหละโอ้ย คืองงมากคุณผู้ชม
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วดูสิมากันหมดอะโต๊ะเต๊ะเก้าอี้มาตั้ง
เอาข้าวของมานั่งกินนะคะ เพื่อนบ้านคู่กรณีบอกด้วยนะว่า ครับ
คือจริงเขาจะขอซื้อบ้านจะขอซื้อบ้านต่อ

แล้วพอเจ้าของบ้านตัวจริงเขาไปถาม

จริงยังมีการบอกด้วยนะว่า
ก็เนี่ยไม่ได้มาดูแลบ้านฉันเนี่ยดูแลให้

ถ้าเกิดว่าปรึกษากับทนายกรณีแบบนี้
ไปแจ้งความดำเนินคดีอาญากับคนบุกรุกแล้วนะ ค่ะ
ความผิดเนี่ยสามฐานหนึ่งก็คือ
รุกแบบที่พี่เบิร์ตบอกเลยลักทรัพย์แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
เพราะการบุกรุกเพิ่งเข้าไปในบ้านเมื่อปี หกสิบ
ถือว่ายังไม่ขาดอายุความ
เพราะกฎหมายครอบครองปรปักที่ดินเนี่ยต้องอยู่ติดต่อกันสิบปี
ครับอันนี้เขาเข้าไปปี หกสิบ ไงเพิ่งหกปีคุณผู้ชม
ทีนี้ฟังข่าวต้องให้ความเป็นธรรมนะ
ทั้งสองฝ่ายฝั่งเพื่อนบ้านคู่กรณี
นักข่าวของเราพยายามติดต่อสัมภาษณ์แล้วนะ

ที่เขามีการต่อเติมนั่นแหละปรากฏว่าคือทนายเขาก็บอกนะ
บอกว่าทางฝั่งเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้คิดจะสู้คดีอะไรนะ
ยอมรับผิดทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าทาง คุณซันเองอะอ๋อ โอเค
จะขอบ้านคืนยินดีที่จะย้ายออกให้แต่ถ้าเกิดว่าทางคุณซันจะให้เช่าบ้านหลังนี้ก็ยินดี
หรือว่าทางคุณซันจะขายบ้านหลังนี้ไหมอากูของคุณซันจะขายไหม
พร้อมจะซื้อนะแต่ว่าต้องเป็นราคาที่เหมาะสมจะได้หาข้อยุติร่วมกันต่อไป
โอ้ยแต่หลังจากนี้แล้วฝั่งทนายเดย์ว่าไงบ้างอะ
ก็พอถ้าเกิดเขาตอบมาแบบนี้แล้ว แล้วไอ้ที่เขาเอาของเขิงมาอยู่ในบ้านเรา
เราจะเรียกค่าอะไรได้ยังไงบ้าง นั่นน่ะสิใครจะเรียกใครล่ะงานเนี้ย
ครับ แต่ที่ทนายเดย์บอกว่าการครอบครองปรปักษ์เนี่ยคุณผู้ชม นะฮะ
มันคือการแย่งกรรมสิทธิ์โดยการเข้าไปครอบครองพื้นที่นั้น
แต่อย่างที่ทนายเดย์บอกว่ามันต้องสิบปีไง
ติดต่อต่อเนื่องกันเป็นสิบปีแต่ว่าเนี่ยเพื่อนบ้านเขาเพิ่งย้ายเข้ามาปีหกศูนย์ใช่ไหม
เออนั่นแหละคุณผู้ชมยังไม่ถึงสิบปี